เดี๋ยวจะพาไปกินขนมอาหารพื้นบ้าน
ดีเป็นปลวกเหรอ?
ไม่ใช่ปลูก ไม่ใช่พื้นบ้านแบบนี้ อาหารพื้นบ้านอาหารพื้นถิ่น
ไปขึ้นเหนือกันนะครับไปทานข้าวควบลืมผัว
โอ้อร่อยจนลืมผัวเลยเหรอครับ
ข้าวควบลืมผัวครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ

ก็คือข้าวเกลียบว่าวนี่ไง
แต่คนในพื้นที่เขาเรียกแบบนี้ว่าข้าวควบลืมผัวนะครับ
ที่เห็นอยู่นี้เขาทำขายในงาน
รับใบปริญญาชีวิตของโรงเรียนเกษียณวัยเทศบาลตำบลท่าสารา

ภายในงานก็จัดเป็นลักษณะของกาดมั่วครัวหอม
ก็ไม่ต้องแปลกใจที่ลูกค้าจะเป็นกลุ่มผู้สูงวัย
แล้วก็สุภาพสตรีที่ให้ความสนใจมากเป็นพิเศษครับ
ข้าวควบเนี่ยนะครับเป็นขนมพื้นบ้านที่มีมานานแล้วล่ะ
ก็ทำมาจากข้าวเหนียวที่ทำการโม่แล้วก็มาผสมกับ
น้ำตาลปี๊บหัวกะทิไข่ไก่น้ำมันพืช
ผสมกันตามสูตรนำมาทำข้าวควบลืมผัวครับ
เขาบอกว่าทำสืบทอดกันมานานแล้ว
พอทำมาเสร็จปั๊บก็นำไปตากให้แห้ง
เมื่อตากจนแห้งแล้วแผ่นข้าวควบจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อย
แล้วก็นำมาผิงบนเตาถ่านร้อนเหมือนกลับไปกลับมา
อยู่สักประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีก็สามารถรับประทานได้แล้วครับ
เคี้ยวไปโอ้โหมันกรุบกรอบมาก
ยิ่งในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ทานตอนมันอุ่นหน่อยนะ
คลายหนาวได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ

อันนี้ อันนี้เรียกว่าข้าวเกลียบว่าพรมสวรรค์
ภาษาเหนือเรียกว่าข้าวควบค่ะ
ข้าวลืมผัวก็คือหมายถึงว่ากินแล้วอร่อยมาก
จะมีวิตามินจะเหมือนข้าวไลเบอรี่
ข้าวที่มีประโยชน์จะมีวิตามินดี
จะมีอะไรเยอะมากกว่าข้าวปกติค่ะ
กินแล้วดีมีประโยชน์นี่

เขาบอกห้ามลืมผัว

มันเป็นความเชื่อโบร่ำโบราณมา
คือมีคุณภรรยาเนี่ยเขาก็ทำให้กับคุณสามีทาน
คุณสามีออกไปนอกบ้านไปทำงาน
เขาก็ผิงไปผิงมา
กินเล่นไปกินเล่นมา

สามีกลับมาปุ๊บ ไม่ได้ทาน

ข้าวควบลืมผัวกินหมดลืมแบ่งให้ผัวทาน
ว่าอร่อยจัดไม่ก็หิวมาก